เช่นเดียวกันอีกหนึ่งประเภทกีฬานะครับ

แต่ว่ากีฬาประเภทนี้นั้นบางคนก็เพิ่มหนัก

และที่สำคัญนั้นการกินการดูแลร่างกาย
นั้นถือว่าค่อนข้างหนักหน่วงนั่นคือกีฬาเพาะกายนะครับ

กับสี่เดือนในการเตรียมตัวก่อนการแข่งขัน
พ่อกายชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่สิบสามนะครับ
ซึ่งถือเป็นเวทีแรกที่นักพ่อกายจะต้อง
ลุยทางเข้าสู่ทีมชาติให้ได้ครับ

นี่แกบอกว่าให้อดทนอดทนฉันจะพาเธอไป

คือกัดฟันกัดฟันตลอด

ท้อแต่ไม่ถอยคือร้องไห้เขาบอกจะถอยไหม
บอกไม่ถอยฉันจะไปต่อไปต่อก็สู้
ดิบรินทิราครากนักเพาะกายหญิงทีมชาติไทย
วัย ยี่สิบห้า ปี ในรุ่นโมเดลฟิสิกส์
ความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
ถึงความยากลำบากกว่าที่จะได้มายืนบนเส้นทางสายนี้
ซึ่งต้องอาศัยความอดทนและใจรักเป็นอย่างมาก
กว่าจะบรรลุเป้าหมายที่วางไว้
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าใช้เวลาเพียงสี่เดือน

ก่อนจะลงแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย
เมื่อช่วงเดือนเมษายนเป็นเวทีแรก
จนได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ
ทำให้เธอนั้นมีชื่อติดทีมชาติไทย
และลงแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เพื่อกลุยทางสู่เวทีเพาะกายชิงแชมป์โลก

คือมันเป็นระยะเวลาที่สั้น
แต่เราพยายามพยายามมาก
บางทีท้อนะท้อจนร้องไห้
แต่คือจุดมุ่งหมายของเราคือเวทีโลก

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีโอกาสได้ติด
นอกจากนี้เธอยังได้บอกถึงข้อดี
ของการเล่นกล้ามแบบโมเดลฟิสิกส์

ที่นิยมการออกกำลังกาย
ว่าสามารถเสริมสร้างบุคลิกภาพ
และสุขภาพได้เป็นอย่างดี
โมเดลฟิสิกส์คือแบบสวยงาม
กล้ามไม่ใหญ่มากกล้าม สมส่วนสวย
คือเน้นความสมส่วนหุ่นสวย
คือเดินไปไหนมีแต่คนอยากได้อะไรประมาณนี้
คือเฟิร์มกระชับคุณอยากได้ไหม
ซิกแพคอย่างนี้หน้าท้องไม่มี
ในอนาคตหวังว่าดิรินทิราคราก

ในเวทีเพาะกายระดับโลก
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน